มีผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าคนหนึ่ง
อัดคลิปความยาวนาทีกว่า
ลักษณะตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่

โรงพยาบาลสนามจันประชาร่วมใจที่บ้านจันทเขม
ตำบลจันทะเข็มอำเภอเขาคิชกูธนะฮะที่จันทบุรีนะครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยประละเลยไม่สนใจดูแลผู้ป่วย
ที่มารักษาโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลสนาม

โอ้ทีนี้เขาก็ส่งต่อทางไลน์กันเยอะแยะไปหมด

เดี๋ยวฟังฟังตรงนี้นิดนึงกันแล้วกัน
ค่อยครบสิบวันแล้วก็หายกลับมา
โดยที่ไม่มีแพทย์เข้ามาตรวจ

รักษาผัดกันรักษาคือหมายความว่าผัดกันตรวจความดัน
ตรวจอุณหภูมิร่างกายตรวจค่าออกซิเจนเองทั้งทั้งหมด
ทุกวันวันละสามครั้งแล้วก็ส่งทางไลน์ไปให้แพทย์ดู
แพทย์จะไม่เข้ามาเลยจะไม่มายุ่งกับเรา
อาหารกินสามมื้อ ทุกมื้อต้องมีไข่ต้ม
สงสัยว่าไข่ต้มจะรักษาโรคโควิดได้
คือความจริงความยาวมันสักนาทีกว่า

แต่ประมาณว่าเนี่ยอาหารก็มีแต่ไข่ต้ม

แล้วส่งผลให้กับเจ้าหน้าที่เขาทางไลน์ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงาน
เขาบอกโอ้โหเขาได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วเขาก็เสียกำลังใจ

แพทย์หญิงกระหนกกรสวัสดิชัยรองผอฝ่ายการแพทย์

ในฐานะผู้มนุยการโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ

ว่าบางทีผู้ป่วยเนี่ยมารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม
ก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
แต่ยืนยันว่าทีมแพทย์และพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลสนาม

นะการดูแลอาการของผู้ป่วยก็ดูแลผ่านกล้องวงจรปิด

มีอะไรก็สื่อสารผ่านระบบเสียงตามสาย
เป็นมาตรฐานของการรักษากลุ่มผู้ป่วย
คือติดโควิดสิบเก้าแต่ไม่มีอาการ
แต่ก็ต้องมีมาตรการมาตรฐานในการรักษาผู้ป่วยในการดูแล
การวัดไข้วัดความดันวันละสามรอบเนี่ย

เขาทำช่วยกันแล้วก็จดตัวเลข

แล้วก็ไปโรงพยาบาลอีกนะฮะ

เรื่องเมนูอาหารผู้ป่วยทานแบบไหน

ไม่ได้แตกต่างไม่ได้ว่าโอ้โหเหลื่อมล้ำอะไรต่อกันเลย
ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่ที่ชัดเจนในการดูแล
คนไข้ติดเชื้อโควิดที่ไม่มีอาการ

คือจะลดการสัมผัสผู้ป่วยโดยไม่จำเป็น
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ
แต่การดูแลยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนอันที่สองเรื่องดูแลเรื่องอาหารการกิน
เราจะใช้อาหารที่ส่งทำใหม่
สดมื้อต่อมื้อสามมื้อนะคะ

เพราะเข้าใจว่าในภาวะที่คนไข้เยอะเร่งด่วน
ทำให้ทันทำให้สุขสะอาดเนี่ย
ไข่เป็นเมนูที่อาหารที่มีประโยชน์ที่สุด
แล้วก็สะอาดปลอดภัยไข่ต้มในสุกแน่ๆ
มันทำให้เป็นอันที่ปลอดภัยมากกว่าอย่างอื่นนะคะ
แต่เขาเข้าใจว่าในระยะยาวเนี่ยคนไข้คงจะเบื่อ
เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยอยู่โรงพยาบาลสนามที่นี่
เขาอัดคลิปนะเราก็ลองถามอดีตผู้ป่วยคนอื่นนะครับ
ทุกผู้ชมครับเขายืนยันว่าเขาได้รับการดูแลอย่างดีนะ

โรงพยาบาลสนามจันทเขมที่จันทบุรีนะฮะ มันแค่เป็นแค่โรคธรรมดาหนึ่งนิดนึงคือถ้ารักษาตัวรักษาปกติตามที่แพทย์สั่งหมอสั่งยาก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวเชื้อก็หายไปเอง
คนในครอบครัวของคนที่อัดคลิปแล้วคลิปมันแชร์ออกไปเนี่ย

ความจริงครอบครัวเนี่ยรู้สึกทราบซึ้งและขอบคุณ

ไม่รู้ว่าเอฟไปพูดเพราะพูดกับเพื่อนเพราะสนุก
หรือว่าพูดไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการอะไรยังไง
ยังไงก็ฝากขอโทษนะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วย
ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อทุกคนเป็นอย่างดี

ตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ย เขากลับมาเขาก็ยืนยันกับญาติญาติ

หรือว่าไปพูดกับเพื่อนแบบไหนสื่อความหมายยังไงกัน